สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญเรือนขวัญขุนวง เริ่มกันที่สาวสวยมากความสามารถค่ะ คุณอีฟพุทธิดานะคะ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยงานในวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังบอกเลยนะคะว่าแน่นจริง ๆ ค่ะ รวมถึงค่ะปีนี้เนี่ยอาจจะได้ชมผลงานละคร รวมถึงผลงานเพลงของเธอด้วยค่ะ
ยังคงวางแผนสร้างผลงานให้คอเพลงคอละครได้ชมได้ฟังกันสำหรับนักร้องนักแสดงสาวอีฟพุทธิดาค่ะ
ล่าสุดนั้นเจ้าตัวเดินทางมาสวัสดีปีใหม่ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวี

พร้อมถือโอกาสนี้อัปเดตงานในวงการบันเทิงให้ได้ทราบกันค่ะ
โดยชี้แจงว่างานด้านผู้จัดนั้นก็มีทั้งรายการแล้วก็ละคร
ซึ่งกำลังเตรียมเรื่องโปรดักชั่นอยู่ค่ะ
อีกทั้งตอนนี้นะคะถือว่าอยู่ในช่วงวางแพลนหลายอย่าง
รวมไปถึงงานละครเวทีแล้วก็เพลงที่คาดว่าแฟนคลับทั้งหลายนั้น
จะได้ชมกันตั้งแต่ช่วงกลางปีนี้เป็นต้นไปค่ะ
แต่ช่วงต้นปีนี้จะเป็นงานเบื้องหลังซะเยอะค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของ production รายการทีวี แล้วก็ละครนะคะ
กลางปีก็น่าจะมีละครเวทีให้ได้ดูกันนะคะ

ก็ตอนนี้ชื่อเรื่องก็คิดว่าถ้าพูดไปทุกคนอาจจะเคยดูภาพ

ไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้ชื่อเรื่องเดิมหรือเปล่า
หลังกลางปีไปแล้วน่าจะมีซิงเกิ้ลใหม่
เรื่องเพลงมันเป็นเรื่องที่เราอยากปั้นงานเองค่ะ
เพราะฉะนั้นอีฟก็อยากให้เวลากับมันอย่างเต็มที่
ไม่อยากทำงานแบบรีบเนอะอะไรอย่างนี้
เราก็เลยขอเวลาหน่อย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่มากความสามารถจริงนะคะ

เพลงที่ผ่านมาของเธอค่ะ

ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของผู้หญิง สามสิบ ในยุคใหม่แล้วกันนะคะ